อีกหนึ่งคดีที่ตำรวจยังคงต้องเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายเหมือนกัน
คือเหตุการณ์วิสามันฆาตกรรมเปล่ากระนวลเมื่อวานนี้
พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ภาคอีสานนะคะ
หลายคนได้ติดตามข่าวเห็นแล้วล่ะว่าเมื่อวานเนี่ย
มีการบุกเข้าจับกลุ่มนายอานนท์อ่อนสาครหรือว่าเป่ากระนวลนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมมอบตัวมีการยิงต่อสู้
สุดท้ายตำรวจชุดฮานุมานก็เลยต้องยิงเข้าไปที่รถ

นอกจากเปล่ากระนวลมีภรรยาภรรยาโดนยิงได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ส่งโรงพยาบาลแล้วมีเพื่อนอีกสองคน ซึ่งคาดว่าน่า ครับ
เป็นเจ้าของ เอ็ม สิบหก สองกระบอกที่ตกอยู่ข้างศพเปากระนวลนี่แหละ วิ่งหนีเข้าไปในป่า ตอนนี้ตำรวจเนี่ยเร่งปูพรม ตามหาตัวไล่ล่าตัวอยู่นะคะ เบื้องต้นภรรยาของเปากระนวลคือนางสาวทิตายาทวิลาเนี่ยถูกยิงห้านัดอาการสาหัส
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเขาสวนกวางแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้ว
เพื่อนของนายเป่าตอนนี้ตำรวจรู้ชื่อแล้วคือ
นายประดิษฐ์พรบุญโกนะคะเป็นอีกคนที่อยู่ในรถ
ขออภัยเป็นอีกคนที่ถูกบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวที่รีสอร์ท
ปีนกำแพงหลบหนีไปใช้พงหญ้าหลังรีสอร์ท
ตำรวจต้องใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจกดดันแต่ก็ยังคงไร้วี่แววอยู่ค่ะ
วันนี้เราส่งคุณติลงพื้นที่ไปจุดที่เปล่ากระนวลถูกวิสามันฆาตกรรม
ข้างวัดพระพุทธบาทเขาน้อยนะคะ ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
อันนี้คือตอนปูพรมที่ค้นหาเร่งไล่ล่าตัวนะครับ
คุณผู้ชมเห็นคราบตรงพื้นนั่นไหมคะอันนั้นคือคราบเลือด
รอยกระสุนยังคงกองอยู่ตรงนั้นนะคะตำรวจกองปราบปรามแล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษ
นุมานเองก็ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางขณะเกิดเหตุยิงประทะเหมือนกัน
คือไล่ตั้งแต่หน้าวัดเขาพระพุทธบาทน้อย รวมถึงก็ได้มีการพูดคุยถึงยุทธวิธีในการไล่ล่าเปากระนวลด้วยนะคะ
ได้ยินเสียงดังปั้งคล้ายปืนหลายครั้งตอนแรกก็นึกว่าประทัดค่ะ
หลังจากนั้นเห็นผู้ชายคนนึงพร้อมอาวุธปืนวิ่งหมอบมาตามถนนลูกรังมุ่งหน้ามาหาเขาอะ

ปืนยิงกันแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนอะไรยังไง

และหลังจากนั้นเสียงปืนปะทะกันรัวหลายนัดเลย

วิ่งตามในเป่าพร้อมกับเสียงปืน
จนกระทั่งนายเปล่าล้มลงไปนอนที่พื้น

อันนี้ถามถึงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะ
บอกว่าผมว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุนะ

ปืนกี่นัดครับพ่อ แล้วมันอยู่อยู่นี่ชั่วคราว ครับ บัดนี้

วันนี้ครับที่ดินครับวันนี้มันก็เลยค่อยงวยลง

ทีมข่าวเราได้ภาพกล้องวงจรปิดภายในรีสอร์ท
ที่เปากระนวลเข้าไปพักก่อนถูกตำรวจบุกเข้าไปเพื่อจับกลุ่มตัวก่อนจะเกิดเหตุการณ์ไล่ล่าปะทะกันจนวิสามันฆาตกรรมนี่ค่ะ
รถของเปล่ากระนวลนะคะขับเข้ามาที่รีสอร์ทแห่งนี้ตอนตีหนึ่งสี่สิบเก้านาทีวันที่เจ็ดธันวาคมค่ะ
แล้วเมียของนายเปาเนี่ยเป็นคนขับ แล้วก็ลงมาเปิดห้องพักหนึ่งคืน สิบเอ็ดโมงวันเดียวกันเมียของเปามาติดต่อเคาน์เตอร์อีกเพื่อขอเปิดห้องพักเพิ่มอีกหนึ่งห้องนะคะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีเพื่อนของเปา ขับกระบะสี เทา เข้ามาใน รีสอร์ทคัน นี้ค่ะซึ่งตอนนี้ เอาจริงๆ ไอ๋อคน นี้คนนี้ ไม่ใช่คน หลบหนีใช่ไหมคะคนนี้ คือ คนนี้เป็นอีกคันหนึ่ง ไม่เกี่ยว ม่รู้เหมือนกันว่าคนที่มาในรถคันนี้เนี่ย มีกี่คนกันแน่ จนกระทั่งบ่ายสองโมงนะคะเจ้า หน้าที่ เนี่ยรู้ ว่าเปา อ๋อคนนี้แล้วคนนี้คันสีแดงเปา ขับคัน สีแดง

แล้วกลุ่มของเปากระนวลและเมียก็ขึ้นรถยนต์สีแดงขับหลบหนี จังหวะนี้นี่ชนรั้วไปเลยค่ะ แต่ก็ไม่สามารถหยุดเปากระนวลได้นะถอยรถแล้วหนีต่อแม้กระทั่งจะให้พนักงานเขาปิดรีสอร์ทเอาไว้แล้วอะแต่เปาก็ไม่ลดละ
ตำรวจก็มีการขับรถไล่ล่าตามแล้วมีการยิงสกัดยางนะคะจังหวะนี้คือจังหวะที่โดนยิงสกัดยางแล้วรถก็เลยพุ่งชนรั้วแต่เปาก็ยังคงเร่งเครื่องหลบหนีตำรวจก็ยิงใส่รถอย่างต่อเนื่องเพื่อจะหยุดรถให้ได้ สุดท้ายก็ขับพุ่งชนประตูรั้วแล้วก็หนีออกมาแล้วก็เกิดเป็นการไล่ล่าที่ชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนรัว
รถของเปาขับออกมาควันดำมาเลย ที่ดำนี่คือล้อบดถนนไปแล้วเพราะโดนยิงยางแตกนะคะ ส่วนตำรวจก็ตามมาเหมือนกัน เปาขับรถหลบหนีไปทางถนนมิตรภาพมุ่งหน้าอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ดูกล้องอีกมุมนึงนะคะ กู้ภัยขับนำหน้ามา แล้วก็มีนี่รถของเปาขับไล่ตามมาติดๆมุมนี้จะเห็นเลยว่ารถเนี่ยมันพังแล้วอะค่ะ เพราะว่าถูกยิงยางจนแตกล้อนี่คือบดถนนเสียงดังสนั่นเลยนะคะ
เดี๋ยวออกรถตำรวจพยาบาลไปก่อน

เสียงปืนคือดังอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะคะจนกล้องวงจรปิดอีกมุมจะเห็นว่าในเปาขับรถเลี้ยวเข้าไปในซอย
มุมนี้เนี่ยจะได้ยินเสียงล้อบดถนนชัดเจนมาก ครับ
นั่นแหละค่ะก่อนที่จะเกิดเหตุประทะกันแล้วก็เกิดวิสามันฆาตกรรมนะคะ
เราได้คุยกับนายสวนกวางนะคะเจ้าของรีสอร์ทค่ะเขาบอกว่าหลังจากที่แก๊งในเปากระนวลเข้ามาพักตอนตีสองวันที่เจ็ดธันวาคมเนี่ย
นายประดิษฐ์พรเพื่อนของเปาก็เข้ามาพักเพิ่มแล้วก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบสองนายมาติดต่อขอเข้าตรวจค้นห้องพัก
ทำให้แก๊งในเปาไหวตัวทันแล้วก็ยิงปะทะกันรอบหนึ่งละตัวเขาเองบอกว่าไม่รู้จริงๆว่าคนที่เข้ามาพักอะคือเปากระนวลเป็นคนร้ายที่ตำรวจต้องการตัวอยู่
ส่วนค่าเสียหายที่เกิดขึ้นในรีสอร์ทเนี่ยตำรวจก็บอกเขาบอกว่าให้ประเมินราคามาเลยตำรวจจะรับผิดชอบให้ค่ะ
ตำรวจก็เลยเข้ามา อ๋อ ใช่ครับ
รถคนจอดนี้ ไอ้ส่วนนู้น ก็จอดนู้นใช่ไหมพี่ไม่ไม่ไม่ พี่วิน
ตอนที่ช่วงหัวค่ำครอบครัวและญาติไปดูศพเปล่ากระนวลที่ถูกวิสามันฆาตกรรม
จำได้ไหมคะแล้วก็ไปทะเลาะโวยวายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มีการชกต่อยกันถึงขั้นถอดเสื้อแล้วก็แบบด่าทอกันเลยอะ

เออซึ่งพอคลิปนี้ปล่อยออกไปเอาจริง
คือเขาก็โดนโจมตีเยอะจากชาวเน็ตจากอะไรอย่างนี้ว่าโอ้โห
คุณดูก่อนไหมว่าครอบครัวเครือญาติคุณทำอะไรไว้

นี่เมื่อวานนะ เออคือจะจะ ดวนกับตำรวจแล้วจะบวกแล้วอะค่ะ อืม
โอ้โหทะเลาะกันต่อยกันแล้วอะ
ข่าวที่ออกมาคือบอกไม่พอใจเจ้าหน้าที่ที่ว่าไปวิสามันหลานเขา
บอกว่าเกินกว่าเหตุอ่าอ่า

เป็นพ่อค้ายาเสพติดในพื้นที่จริง

ค้าขายภายในชุมชนและตำบลเท่านั้น

ที่เมื่อวานทะเลาะกันจนถึงขั้นต่อยตำรวจ

คือครอบครัวไม่ได้ไม่พอใจเรื่องวิสามันฆาตกรรม

ทำไมตำรวจกันญาติไม่ให้เข้าไปดูศพเปล่า
แล้วก็ใช้คำพูดในเชิงกล่าวหาว่า
ญาติรู้เห็นกับการหลบหนีของเปล่าใช่ไหม

ตำรวจก็ยังไม่เชื่อยังคงหาเรื่องต่อ
แล้วก็พยายามเข้ามาทำร้ายร่างกาย

ป้องกันตัวด้วยการชกตำรวจไปหนึ่งครั้ง
ตำรวจนายนั้นก็เสียหลักเกือบตกคลอง
ตำรวจเสียหลักตกคลองปุ๊บก็เลยชักปืนออกมาข่มขู่

ผมก็เลยตอบไปบอกเออยังไงก็ได้

เพราะเอาจริงก็ไม่อยากปะทะเหมือนกัน
เขายังบอกด้วยว่าจริงแล้ว ยี่สิบหก พฤศจิกายน

บอกเป้ามอบตัวเถอะ ขอให้มอบตัว
ตอบครับคำเดียวแล้วก็เล่าด้วยว่าจริงแล้วในพื้นที่อำเภอ

รู้นะแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้

นานแต่ไม่รู้ว่ามันใหญ่ที่เขาว่าข่าวนั่นแหละ
มันออกข่าวเกินพูดถึงมันก็เกินไปเนอ
อันระอันระดับไหนระดับหนึ่งระดับสองระดับสาม อ่าอ่าเฉพาะในจังหวัดหรือในภาค ระดับสองระดับสองก็แค่เฉพาะ อยู่แค่ระดับสองอะพี่
จองไออีสานตอนตอนบนไหม ในหมู่บ้าน ห้าม ผมเคยห้ามหลานอยู่ แต่มันห้ามมันไม่ได้หรอกเด็กมันพี่ พี่เคยห้ามไหม เออ
ลุงวัยยี่สิบเจ็ดปีกำลังห้าวนะ มันห้าวใครๆก็ว่ามันขึ้นเร็ว ในวงการนะ ฐานะเนี่ยเราประเมินแล้วมีตังค์ไหม
เปาเนี่ย อ่า ไอ้เปาไม่มีตังค์นะพี่ ไม่มีตังค์นะเปา ไม่มีตังค์แล้วทำไปทำไมพี่ผมถามตรงเลย ไอ้เปามันคนใช้ตังค์เยอะ

คุยทางโทรศัพท์ค่ะคุณพ่อบอกว่า
ผมอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายหน่อยได้ไหม คือถ้าจำได้ก็คือครั้งเนี้ยที่เปากระนวลถูกวิสามัญฆาตกรรมอะ ยังไงฮะ
นี่คือครั้งที่สามที่ถูกตำรวจบุกจับก่อนหน้านี้สองครั้งเปากระนวลหลบหนีมาได้ตลอด
พ่อเลยบอกอยากจะย้อนไป ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ตำรวจไปล้อมจับแล้วเปาหลบหนีที่ว่าครั้งนั้นเนี่ยมีการยิงใส่ตำรวจจนตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
อืมจำได้ไหมเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยเหตุการณ์เนี้ยยี่สิบเนี่ยยี่สิบสามสิงหาคมเนี่ย
คือวันนั้นตำรวจเนี่ยบุกไปถึงโรงแรม ใช่นี่คือครั้งที่สองที่ตำรวจบุกจะไปจับแล้วเปาหนีรอดไปได้
ขับรถหนีแล้วพุ่งชนตำรวจอีกทีนึง ใช่เนี่ยจังหวะขับเฉียวตำรวจ
นี่จังหวะนี้จังหวะนี้ดูนะคะเฉียวฟืบแล้วก็มีข่าวว่าเปาอะยิงต่อสู้กับตำรวจจนมีตำรวจนายหนึ่งถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย
ประเด็นนี้พ่อบอกว่าผมขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายผมได้ไหม ยังไง
ลูกผมไม่ได้เป็นคนขับรถคันนั้น คันที่ขับเฉียวตำรวจอะลูกผมไม่ได้เป็นคนขับ
อ่าแล้วก็ไม่ได้เป็นคนยิงตำรวจด้วยแล้วตำรวจที่ถูกยิงคือดาบตำรวจสุวิทย์นะคะ
อืมพ่อบอกว่าไงรู้ไหมผมท้าให้ดาบตำรวจสุวิทย์มาสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันเลย
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและเพื่อความเป็นธรรมให้กับลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
เปล่าไม่ได้เป็นคนขับฟอร์จูเนอร์สีขาวป้ายแดงคันนี้และไม่ได้เป็นคนยิงดาบตำรวจสุวิทย์จริงๆ
พ่อท้าดาบตำรวจสุวิทย์ว่ามาสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน ว่าลูกผมยิงคุณ หรือคุณทำปืนลั่นใส่ตัวเอง
เพราะลูกปืนขนาดเดียวกัน พ่อก็เดือดอยู่นะ อันนี้กรณีหนึ่งใช่ไหม ใช่ค่ะกรณีหนึ่งค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องรถที่เปาใช้ขับหลบหนีเนี่ยนะคะ รถคันนี้ก็ไม่ใช่รถเป่านะ
ซึ่งเจ้าของรถบอกว่ารถเธอเนี่ยถูกชายคนนึงที่สนิทกับน้องสาว
แล้วก็ไปนัดคุยธุระกันที่ปั๊มน้ำมันยืมขับ

ผู้ชายคนนี้ก็เลยอาสาเอาไปซ่อมให้

รถคันนี้ก็หายไปด้วยติดต่อไม่ได้อีกเลย
ซึ่งเธอบอกว่าจริงชายคนนั้นก็ดูมีพิรุธเหมือนกัน

แต่ก็อ้างว่าใช้เงินวันละเป็นหมื่นบ้างละ
จนกระทั่งเห็นข่าวเปล่าถูกวิสามันฆาตกรรม
ถึงได้รู้ว่าอ้าวนี่มันรถเธอนี่นะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้ชายที่มาตีสนิทน้อง

ทีนี้เปล่าบอกใช่ไหมคะว่า

พ่อค้ายาเยอะจะตายไม่ได้มีแค่เขา
เขาไม่ได้เป็นรายใหญ่เขาเป็นรายสอง
คือแก๊งของเปากระนวล ก็มีนายเปากระนวลหรือว่าอานนท์อ่อนสาคร อืม
มีหมายจับสารจังหวัดขอนแก่น ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
พยายามฆ่าครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีหมายจับสารจังหวัดกรสิน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
คือสมคบสองคนขึ้นไปทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
คนที่สามคือนางสาวที่อาตา
ก็คือเมียของเปล่าที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่ตอนนี้
ก็เป็นชาวที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นกันหมดเลยนะคะ
ส่วนอีกแก๊งหนึ่งค่ะคือแก๊งของนุกระนวล
หรือนายสกลภูโอบนะคะอายุสามสิบเก้าปี

ผลงาน ยี่สิบเก้า สิงหา
ยิงร้อยตำรวจตรีนเรศนาคศรีรองสวปสพกระนวลอาการสาหัส
นะคะนุกระนวลคนนี้เนี่ยข้อหาที่โดนคือ
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ครอบครองอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
คือจะแก๊งเล็กแก๊งใหญ่ก็แก๊งค้ายาเสพติดนั่นแหละ

แล้วก็เรื่องการตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยนะ

ใช่ไหมว่าเออทรัพย์สินที่ได้มาแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ย

แล้วร่ำรวยจากการทำมาหากินจริง

หรือว่าไปได้จากการค้ายาเสพติดของเปล่ามา